สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของเกม
เอฟเอครับซึ่งก็แน่นอนนะครับจะแข่งขันตั้งแต่ในช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำของวันนี้
แต่ว่ามันก็มีเกมบางคู่ที่ต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ทั้งที่จริงเนี่ยบริษัทไทยลีกมีการออกกฎไปแล้วนะครับว่า
จะไม่ให้เลื่อนนะครับถึงแม้ว่าจะมีนักเตะติดเชื้อมากเท่าไหร่ก็ตาม
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรายชื่อเอานักกีฬาเข้ามาได้
แต่ว่าสำหรับบางทีมนะครับมันก็มีผลกระทบมาจากเกมในช่วงก่อนหน้านี้
ตั้งแต่ศึกลีกครับเองมาถึงไทยลีกช่วงสุดสัปดาห์นะครับ

ตรวจพบเชื้อโควิดหลังเกมที่ต้นสังกัด
เปิดบ้านโดนกับ บีจีปฐุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

พบว่ามีนักเตะแล้วก็สตาฟติดโควิดอีกสิบห้ารายด้วยกัน
แล้วก็ยังมีความเสี่ยงสูงอีกหลายคน
ทำให้เมืองทองเนี่ยแจ้งถึงบริษัทไทยลีก
มีความจำเป็นที่นักบอลแล้วก็ทีมงานต้องเข้ารับการกักตัว

ทำให้ไม่สามารถดำเนินการจัดการแข่งขัน เอฟ
ในรอบสิบหกทีมที่เมืองทองจะเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีในวันนี้ได้ครับ
ฝ่ายจัดการแข่งขันก็พิจารณาปรับโปรแกรมให้เลื่อนไป
วันที่สองกุมภาพันธ์นี้วันพุธนะครับ
ช่วงกลางสัปดาห์เวลาหกโมงเย็นแทน

ที่เตะในเวลาหนึ่งทุ่มระหว่างบีจีปฐุมพบกับการท่าเรือ
ของ บี จี ปฐุมก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ที่ลงเล่นกับเมืองทองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งการท่าเรือเองเนี่ยก็เป็นฝ่ายขอเลื่อนนะครับ
เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบนักเตะติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยแจ้งมาบอกว่าสิบห้ารายด้วยกันนะครับ

แต่ว่าตามกฎเนี่ยเขาก็มีระเบียบเอาไว้อยู่แล้วนะครับ

เลื่อนต่อเนื่องจะกระทบกับโปรแกรมของไทยลีก

เน้นย้ำกันหน่อยพุธที่สิบเก้ามกราคมวันนี้นะครับ

เจอกับโปรลิสเทโร แล้วก็คู่เมืองทองเลื่อนนะครับ
ในเวลานี้ส่วนหนึ่งทุ่มก็มีเลื่อนหนึ่งคู่
ก็จะเป็นลำพูนวอริเออร์พบกับหนองบัวพิชยะ